ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
น้ำเงินและขาวคือดาวสวรรค์ เป็นสีสำคัญของเซนคาเบรีย
เฮีย เดี๋ยว ติดตามดวงใจ ธงชัยวิเชียรให้ นักเรียนหวังทำความดี เดี๋ยวเดี๋ยว รู้แล้วพอแล้วค่ะร้องเพลงอะไรเดี๋ยวมาทำอะไรที่นี่มารับลูกชายเหรอ นึกว่าแอบซ่อนใคร ยังไม่มีลูกสิ บอกก่อนเลยเมื่อกี้คือเพลงมาร์ทเซนคาเบรียลครับเป็นเพลงประจำของโรงเรียน
เซ็นทรัลแห่งนี้นี่เป็นศิษย์เก่าวันนี้มารับ ลูก สุดยอดเปล่า ได้ ก่อน อื่นต้องทักทายผู้ชมก่อนอ้าวสวัสดีค รับขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนย อุ้ยสุดยอด เลย เดี๋ยวไว้สอนหนูร้องบ้างนะ เออ อะ สวัสดีค่ะ
รวย เศรษฐีป้าย แดง อืม กับรายการ เศรษฐี ป้ายแด งคือปกติรายการเราเนี่ยจะมา พูดเรื่องการทำมาหากินเรื่องปากท้อง
แต่ว่าพี่ป้องพามาฟังประวัติชีวิตของพี่ป้องที่โรงเรียน
นี่เธอไม่รู้อะไรซะแล้วมันมีตำนานเล่าขานกันอยู่

ว่าถ้าคนแถวนี้คนเรื่องแถวนี้ก็ได้
ท่านจะรู้จักว่าก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าเซ็นทะเบียนว่ามันอร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่สมจิต เด็กเซนโดนล้อเลยนะครับว่า โตมาเพราะก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เพราะจริงๆพี่กินตั้งแต่ปหนึ่งยัน หรอ เฮ้ย ว่า
รีบเปลี่ยนเรื่องเลยนะเฮียป้อง

แหละครับว่าเขาเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนเซนคาเบียลแห่งนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความอร่อยและเส้นทางทำมาหากิน
ของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เฮียเขาเนี่ยกินเป็นประจำตั้งแต่สมัยเด็กๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าสมจิตที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนี้เองล่ะครับ
เรียกว่าเป็นตำนานร้านดังในเขตดุสิตทั้งนิสิตนักศึกษานักเรียนผู้ปกครองคุณครู
รวมถึงชาวบ้านในละแวกไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้เนี่ยเขาเปิดขายอยู่หน้าโรงเรียน
มาได้สามสิบห้าปีแล้วล่ะครับถ้านับรวมๆตั้งแต่ป้าสมจิตเริ่มลวกก๋วยเตี๋ยวขายที่กรุงเทพนี้
ก็หกสิบกว่าปีแล้วล่ะครับ
ไม่ได้จริงไม่มีทางอยู่ได้นานขนาดนี้นะครับ
และเนื่องจากวันนี้เฮียป้องเขามาเยือนถิ่นเก่าทีมงานเรา
ก็เลยเตรียมเพื่อนซี้ของเขามาเซอร์ไพรส์แบบไม่ให้ทันตั้งตัว
บอกเลยครับว่าวันนี้เตรียมโดนแฉเฮ้ยเตรียมปลื้มปิ่มได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับน้องใบตองครับถึงแล้ว
เตี๋ยวเรือป้าสมจิต
เมื่อกี้บอกแม่สมจิตร้านเดียวกันไหมคะ
ก็เรียกแม่แม่เจ้าเก่าหน้าโรงเรียน

เอาแต่ว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยก๋วยเตี๋ยวเรือ

พี่แมม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ

จำลูกค้าได้ทุกคนไหม ก็เกือบนะถ้าเขาไม่เปลี่ยน
รุ่นพี่เราก่อนเลยอะพี่หนุ่มสอนรามเขากินอะไรครับพี่?
พี่จะพี่เขาจะกินบะหมี่แห้งกับเล็กตกแล้วก็โอเลี้ยง

มีโรงเรียนเพื่อนบ้านวราชาพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์
นะเขาจะต้องแวะมาแล้วก็เป็นคนที่น่า

เหมือนแบบโตมากับก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้จริงๆและอย่างหนูใบตองเนี้ย
ปกติ ไม่รู้เพราะเพิ่งเคยเจอ บ้านนี้เหมือนแบบไม่รับผู้หญิง
ไม่ได้อะไรนะ ชอบแล้วเขิน ไม่เอาไม่ชอบ

โอ้โหอะแอบกระซิบหน่อยรายได้จากการขายเป็นยังไงบ้าง เนี่ยวันหนึ่ง
ประมาณเจ็ดแปด ใช่ เจ็ดแปดอัน จริงเหรอ คืออะ

วันหนึ่งขายไปแบบเจ็ดแปดรังบางวันสิบรัง

ชามละยี่สิบห้าใช่ไหมคะช่วงนี้ โอ้สองหมื่นห้าพัน

เฉพาะแหม่มขายแทนแม่ก็ตั้งแต่ปี

สามอะ สองยี่สิบ อะยี่สิบปีแล้วแต่จะก่อน คุณแม่ อีก เฉพาะแหม่มทำนะ
เด็กเซน แต่ก็อยู่ได้ด้วยเพราะเด็กเซนด้วยนะ

จริง ค่ะเอาเอาเดี๋ยวเมื่อกี้ของพี่ป้องเมนูอะไรนะ เล็กตกไม่พ

คือหนูหิวมากเลยอะเราไปนั่งคุยได้ไหมอะ
ใช่สิ ครับ รอทาน ก๋วยเตี๋ยวด้วย แหมคุยกันเพลินจนลืมทำก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ
ใครที่มาที่นี่ต้องห้ามพลาดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอร่อยทั้งหมูทั้งเนื้อ
ส่วนใครที่ไม่ชอบกินน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเขาก็มี
แถมอร่อยไม่แพ้กันเลือกเส้นได้ตามใจชอบจะเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็กหรือบะหมี่ก็ดูดีกินแล้วฟินแน่นอนครับ
เคล็ดลับก็คือทุกชามเนี่ยครับพี่แหม่มเขาจะปรุงรสมาแล้วนั่นเอง
แต่ถ้าใครอยากเพิ่มความเผ็ดร้อนหรือลดความจัดจ้านก็บอกพี่แหม่มเขาได้เขาใจดีครับทำให้หมดละจ้า
ตอนนี้ให้เฮียป้องและน้องใบตองเขาพักชิมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับพี่แหม่มกันต่อครับ
ดีอะ จัดจ้านมากค่ะ
ชาติที่คุ้นเคยนะครับ คือที่จะมีกลิ่นแบบ ผมไม่ดูมันหอมๆแบบ
น่าจะเป็นกลิ่นพริกคั่ว เออพริกคั่วที่มันต่างจากร้านอื่นคือมันมีความหอม
แล้วก็คือแบบเหมือนเขาปรุงมาให้แล้วสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดก็ต้องบอกนะ
ว่าแบบไม่ใส่พริกเพราะว่าอันนี้คือแบบ
พี่ป้องเนี่ยกินมาบ่อยมากตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่ตอนนั้นกี่ขวบที่ที่มากิน ก็
เพราะว่าคุณแม่ก็เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ

กรมชลประทาน อ๋อ
ก็คือเป็นเหตุผลที่ผมมาเรียนที่นี่เพราะมันใกล้
จำได้ไหมว่าเคยมาทานเยอะที่สุดกี่ชาม

มีหลักเลขมีเลขสองหลักแน่นอน

เคยเคยพาใครมานั่งกินไหมเอาจริง

ไม่

ไม่เคยพามาไม่เคยพามาที่ร้านแต่เคยพาไปที่อื่นนะ

บอกไปว่าทางรายการจะเซอร์ไพรส์ให้เฮียป้องเขา
ในเมื่อเฮียเนี่ยเขามาเยือนถิ่นเก่า
ทีมงานก็เลยติดต่อไปยังเพื่อนสนิทเขาสมัยเรียน
รกรรม สำหรับมาเซอร์ไพรส์เฮียเขานั่นเองล่ะครับ

นี่เป็นบ่าวเคยเป็นเพื่อนสนิทสมัย

ได้สิบ สอง

ใช่ชอบเดินตอนระหว่างเลิกเรียนนะครับ
จำได้ชัวร์ ต้องมีอะไรไม่ต้องมีอะไร

แต่ด้วยความเรานั้นเราเด็กนะมันก็ไม่กล้าไง
พอเดินสวนไปแล้วก็แบบเหมือนในเหมือนในหนังเลย
พอเดินสวนไปเราก็หันกลับมา แต่แต่

เหมือนต่างคนต่างหันแต่ก็ เอาไงดีวะ

ต้องไปตามหารักแท้นิดนึง ตอนที่พี่ป้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนตอนเด็กๆอะ

ดูทรงแล้ว คือคุณป้องอะมันก็จะเป็นคนแบบว่า
สนใจเรื่องหน้าตานิดนึงอะไรอย่างนี้
อะไรวะ คือมันจะกลัวว่ากลัวจมูกบานมันจะกลัวจมูกมันบาน อะไรวะ
นี่แหละมันขี้จมูกอ๋อ ขี้จมูก
เทคนิคที่ทำให้จมูกโด่ง นี่ ทำให้จมูก มัน ทำไมตอนเด็กกูมีความเชื่อแบบนั้นวะ ว่าเอาแป้งมาหนีบแล้วกูจะ
ร้านนี้ก็เป็นร้านที่มาสังสรรค์กันกับเพื่อนหลังเลิกเรียนอะไรอย่างนี้ คือ
ก็มันมาตลอด เออ ใช่ วันเกิดอยากจะกินก็มา เคย แข่งกันกินไหม

กินได้เก่ง ใครกินเยอะเราก็จะอะไม่ต้องจ่ายบ้าง

พี่ป้องเขาไม่เคยพาสาวมานั่งที่นี่เลยเหรอคะ
เห็นเขาบอกว่าเป็นนางแบบสาว
และสวยสุดๆซะด้วยล่ะครับ

หลงไปหลีกพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชวนเข้ามาตื่นเต้นตามภาษาอะไรอย่างงี้
เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงเข้าสู่เดือนมีนาแต่ตอนนี้ต้องบอกว่ามีนาแล้วมีลิซ่าด้วย
นี่แหละครับแฮชแท็กติดเทรนด์ที่พุ่งกระฉูดแบบหยุดไม่อยู่
หลังจากที่น้องลิซ่าวงแบ็คพิงค์หรือลาลิสามโนบาลเดินทางกลับประเทศไทยของเราในรอบสามปี
ทำให้แฟนคลับต่างปลื้มปริ่มกันทั่วหน้าแต่ที่ปลื้มปริ่มตามไม่แพ้กันนั่นก็คือ
ร้านหมูกระทะร้านนี้พลานชัยบาร์บีคิวถนนโชคชัยสี่
เพราะหลังจากที่น้องลิซ่าเขาลงเครื่องได้ไม่นานก็เดินทางมากินหมูกระทะที่ร้านแห่งนี้
สร้างความฮือหาให้กลุ่มแฟนคลับชาวไทยเป็นอย่างมาก
จนวันรุ่งขึ้นเนี่ยครับร้านแตกแบบที่เห็นนี่แหละ
เราไปถามพี่จูนเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่าครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบว่าดีใจคือเขาไม่ได้บอกเลยค่ะเขาแค่บอกว่าเป็นศิลปินเป็นนักร้องค่ะ
แต่ว่าในใจก็เอ๊ะนิดนึงแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นน้องลิซ่า
หลังจากที่น้องลิซ่าออกจากร้านไปไม่เกินชั่วโมงก็จะมีคลิปออกมาเยอะมาก
คือตามโซเชียลเขาก็จะบอกว่าร้านพลานชัยบาร์บีคิวค่ะ
พี่รู้สึกว่าขอบคุณน้องลิซ่ามากๆเลยค่ะ ให้เกียรติมาทานร้านพี่อะค่ะ
ร้านจะดังคนจะรวยมันช่วยไม่ได้จริงครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าน้องลิซ่าหรือบรรดาเซเลปคนดัง
สามารถสร้างกระแสให้ร้านค้านั้นโด่งดังและร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ชั่วข้ามคืน
คราวที่แล้วน้องลิซ่าก็สร้างปรากฏการณ์ลูกชิ้นยืนกินฟีเวอร์มาแล้ว
กลับมาคราวนี้วงการหมูกระทะคึกคักทั้งประเทศแน่นอนครับ
และบอกเลยนะว่าน้องลิซ่าเขาไม่ได้มาชิมแค่หมูกระทะแสนอร่อย
จากร้านพลานชัยบาร์บีคิวเท่านั้นแต่ยังมาชิมขนมเบื้องหวานพึ่งน้อย
ด้านหน้าที่เขาล่ำลือกันว่าอร่อยที่สุดในโลกอีกด้วยล่ะครับ
ทีมงานเศรษฐีป้ายแดงเลยถือโอกาสชวนพิธีกรมาตามรอยน้องลิซ่า
พร้อมเผยเส้นทางรวยของขนมเบื้องร้านเล็กแต่รายได้ไม่เล็กนะครับ
ร้านนี้กันติดตามกันได้ที่รายการเศรษฐีป้ายแดงเร็วๆนี้ครับ
ส่วนตอนนี้เรากลับไปตามรอยเฮียป้องที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าประจำสมัยเรียนกันต่อ
ที่สำคัญเนี่ยครับเรามีเพื่อนสีของเฮียป้องมาเซอร์ไพรส์แบบสด
พร้อมแฉวีรกรรมและเผยชื่อสาวที่เฮียป้องเขาเคยควงมาโรงเรียนสมัยเด็กๆด้วยล่ะครับ
ป้องเขาไม่เคยพาสาวมานั่งที่นี่เลยเหรอคะ?
ผมจำไม่ได้นะว่าเคยพามากินที่ก๋วยเตี๋ยวเรือแต่จำได้ตอนกีฬาสีพาสาวๆ

เก๋ ไม่ใช่ เก๋ชลดา เก๋ชลดา
น้องเก๋เหมือนกับว่าเหมือนเรียนพิเศษเจอกัน

เพราะว่าพี่ป้องเองกับเพื่อนเนี่ยมากินที่นี่จริงเป็นประจำด้วย
แล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณพี่หนึ่งพี่สองมากเลยนะ

เมื่อไหร่ก็เฮฮาได้ มีอะไรอยากจะบอกถึงพี่ป้องไหมคะ

เหลือแต่เรานะครับ

ที่ผูกพันกันมาหลายสิบปี
จากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าสมจิตแห่งนี้นี่แหละครับ
กับพี่แหม่มกันต่อดีกว่าครับ

คุณแม่เป็นแบบเหมือนคนที่สร้างทุกอย่างมาเพื่อพี่แหม่มเลย

คุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวมานานแค่ไหนอะที่แม่ แม่

อายุทยาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอายุทยา

แต่แม่มาอาศัยอยู่ในคลองเช่าเรือที่เป็นแบบโค้ง
เริ่มแรกอะไปจอดอนุสาวรีย์
แล้วก็แม่ก็เหมือนว่าอนุสาวรีย์มันเยอะแม่ก็เลยพายมาหน้าวัดเบน
โทษนะเมื่อก่อนคือคลองมันถึงกันหมดเลยเหรอครับ ใช่ใช่
ใช่พี่ โอ้เหรอ พอมันเชื่อมกันไง

พอจอดหน้าวัดเบนเสร็จแล้วก็เหมือนกับว่าพระ บอกโยมจอดนี่เลย
เพราะว่าเวลาคนมาทำบุญก็ไม่มี ที่ ที่จะกินหรือที่อะไรอย่างนี้ไง อะไร กิน อ๋อ
แล้วก็มีแต่เพื่อฝรั่งก็ไม่มีอะไรขาย
ก็เลยเหมือนกับว่าแล้วแม่เป็นพายเรือมันก็เป็นจุดเด่นของไอ้เนี่ย

นั่นแหละชื่อแหม่มก็เพราะเนี่ยแหละ โอเคแล้วเพราะฉะนั้น
โอเคอยู่ที่วัดตรงวัดเบนก็เริ่มโด่งดังแล้ว

คือวัดเบงเขาจะปรับปรุงคลอง
ก็ต้องหาที่ที่ขายใหม่
ก็มาได้ที่ตรงปากซอยวัดราชา
แล้วแม่ก็ไปเช่าบ้านอยู่แถวสะพานควาย

ไม่ไม่แต่ก็นั่งทำในเรือเหมือนกันนะ

ก๋วยเตี๋ยวค่ะก็คือ

เช่า เช่า บ้านอยู่ สะพานควาย จุดแรกจุด แรก สะพานควาย แล้วก็
ออกจากบ้านประมาณจำได้ว่าประมาณตีสามหรือเกือบตี

สามตีสี่ แล้วมา เพื่อที่ จะเดินมันต้องเดินมันขึ้นออกขึ้นรถเมล์สายสามไง
เพื่อมาลงตรงนี้ เพื่อมาลงตรงนี้พอให้ทันกับเด็กตี ใช่มาลงนี้
ห้าครึ่งพอตีห้าครึ่งสมัยก่อนอะเด็กจะมากินแล้วอะ
เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะไม่มีไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เด็กที่มาเขาก็เหมือนว่ามากินฝากท้องนี่ก่อน

เขายึด ทำที่ใหม่ไงก็ย้ายมาอยู่ตรงแมคโดนัลล์เก่า ใช่ แล้วก็เขาก็ยึดใหม่อีก ตรงนี้ ข้ามนี่นะครับ คือจะไปไหนเขาก็ไล่ที่หมด
ใหม่อีกจนไปอยู่ตรงเนี้ย

แต่ช่วงแรกนี่บอกว่าโดนคนดูถูกเหยียดหยาม

แม่เหมือนกับว่าคนอะเขาติดรสชาติแม่
แล้วเหมือนพอเรามาขายอะเพราะว่าเราหยิบโยง

จะได้หรือจะรสชาติเหมือนคุณแม่ไหม

ตลอด โดนทุกคำที่ที่ที่จะพูดได้
เอาจริงพี่ป้องอ่านรสชาติถ้าถามพี่ป้องเลย
ก็เหมือนเดิมเอาเรียกว่าไม่ต้องไม่ต้องยุคนั้นละกัน คนที่มีประสบการณ์เหมือนเดิมเนาะ
เมื่อกี้ที่ชิมเมื่อกี้ ก็เหมือนเดิม
รวมถึงความลำบากต่างนานา

ก็เพื่ออนาคตที่ไม่อยากให้ลูกสาวของตัวเอง

ได้ทำมาหากินต่อไปได้นั่นเองล่ะครับ

ร้านนี้เมื่อสองสามปีก่อนเราไม่ได้กิน

แต่เราก็เลยเออไม่ได้อะไรก็โอเค

แล้วขอถ่ายรูปอะโรงพยาบาลโทรมา
ว่าแม่ไอ้นี่นะให้รีบมาดู

ผมจะได้แบบมาอย่างคึกคืนเลยผม

จะคุ้นตากันเออแม่สมจิตน่ารักใจดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่อยู่เป่าเค้กน้องสาวอะ
แล้วถึงไปนะ เพราะว่าก่อนไปอะ
บอกแม่ว่าแม่อย่าเพิ่งไปนะเป่าเค้กไอ้ก้อยก่อน
ก็เป่าเค้กไอ้ก้อยน้องสาว
ได้ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ทุกคนก็มาลา
แม่กลับบ้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
พอกลับบ้านไปอาบน้ำทำอะไรได้เสร็จ

ก็คือเขาหมดห่วงอะแม่ หมดห่วงหมดห่วง

ดูแลกิจการ ดูแลกิจการแล้วก็ลูก ทำบุญด้วยเรื่องทำบุญยังสานต่อคุณแม่เลย
สุดท้ายนะในฐานะที่ เด็กสิงห์เบียร์นะก็มีคุณแม่สมจิตเนี่ยเป็นเหมือนเป็นแม่อีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ถ้าคุณแม่ยังอยู่พี่แหม่มอยากบอกอะไรคุณแม่สมจิตครับ
อยากบอกแม่ว่าทุกอย่างที่แม่ทำลูกๆสานต่อหมด
และลูกรักแม่ทุกคน หลานด้วยรักแม่
เส้นทางชีวิตการทำมาหากินของพี่แหม่มและป้าสมจิตไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
แต่สุดท้ายพี่แหม่มก็ผ่านมันมาได้พร้อมกับสานต่อความอร่อยจากคุณแม่ต่อไปได้นั่นเองล่ะครับ
พี่แหม่มยุคนี้เขาต้องฝากร้านกันหน่อยฝากร้านหน่อยเร็ว

ปกติเจ้าของร้านก็ต้องฝากเองสิ

พี่ป้องในฐานะที่เป็นลูกร้านนี้
โอเคอย่าลืมนะก๋วยเตี๋ยวเรือป้าสมจิตหรือว่าแม่สมจิตคือเจ้าเดียวกัน
หมูก็มีเนื้อก็มีเจ้าเก่ามากๆแน่ๆอยู่หน้าโรงเรียนเซนคาเบรียลตรงข้ามแบบตรงๆเลย

หมายความว่าหยุดวันจันทร์วันเดียว ใช่
มาเจอพี่แหม่มได้ถ้าเผลอจะเจอพวกเรานี่แหละ ถูกต้อง
ยังไงก็มานั่งแวะเวียนกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ขอบคุณพี่ด้วย ขอบคุณสองคนนี้ ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยที่เลือกร้านแหม่ม

ทำไม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะว่าแต่ว่าพี่ป้อง
กินข้าวแล้วจะไม่กินหวานได้ไงคะ

เราจะบอกว่าร้านนี้นะเป็นร้านขนมไทยย่านเมืองทองธานี
และเขาเป็นแฟนรายการเรา อุ้ย

เฮงปังรวยตามที่สินแสใช้บอกเลยนะฮะ

ช่วงเห็งปังรวย
วันนี้พามากันที่ร้านข้าวเหนียวมูล
แม่วัฒนาร้านที่เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อยมากมาย
ขายดิบขายดีขนาดไหนดูเอาเองเลยครับ แน่นไปด้วยลูกค้าที่มาอุดหนุนขนมไทยมากกว่าสี่สิบชนิดกันเพียบเลยล่ะครับ
แต่ที่เขาขายดิบขายดีได้แบบนี้เนี่ยนอกจากความอร่อยเขาบอกว่าเป็นเพราะการปรับฮวงจุ้ย
ตามที่รายการของเรานำเสนอไปนั่นเองล่ะครับและนี่ก็คือพี่ดวงใจเจ้าของร้านที่เป็นแฟนตัวยงของสินแสชัยเรานั่นเองล่ะครับ
สวัสดีครับ คุณดวงใจ นะครับสวัสดีครับ เราย้ายร้านมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็ปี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

พุงแก้มของคนนะฮะถ้าปากกว้างกับพุงแก้มใหญ่

จำกันไว้ให้ดีใครที่เปิดร้านค้าเป็นของตัวเอง

และจัดวางตรงกลางให้ลงไว้ก่อน
ตามหลักห่วงจุ้ยอธิบายง่ายแบบนี้ครับ
หน้าร้านถือเป็นหัวมังกร
ถ้าปากมังกรกว้างมากเท่าไหร่
ก็จะกลืนทรัพย์ได้มากตาม
ส่วนระเบียงทางเดินก็เปรียบเสมือนกระพุงแก้ม

และในร้านก็เปรียบเสมือนท้อง
ถ้าโล่งเข้าไว้ไม่มีอะไรมากั้น
เงินทองก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้น
รวยรวยนั่นเองล่ะครับ
ว่าแต่ร้านนี้เนี่ยมีอะไรที่ควรจะปรับบ้างอีกไหมล่ะครับ

แยงขวามือของผมเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้

เป็นหลังคาของเขาเป็นคาดแหลม

ตัวนี้เป็นคาดร้ายมันต้องแก้นะครับ

จริงหรือเปล่าล่ะครับพี่ดวงใจ
ส่วนมากผู้หญิงเนี่ยมีใครป่วยไหม

แล้วแบบนี้ต้องทำยังไงล่ะครับ

ก็ตรงนี่แหละธาตุร้ายที่เกิดจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ เนี่ย ครับ ครับ ก็ จะปวดมัน เกี่ยวกับพวกเลือดพวกอะไร
ถ้าเอาโมบายมาแฝนนะจริงๆแล้วโมบายเนี่ยนะมันมีทั้งสี่แท่งห้าแท่งและหกแท่งนะ
บางที่มีถึงแปดแท่งเก้าแท่งสิบสองแท่งแต่ใช้เลขหก
เพราะหกก็คือสัญลักษณ์ของธาตุทอง
ถ้าทองตัวนี้ก็จะไปปราบ ธาตุไม้เพราะฉะนั้นใช้หกแท่งดีกว่าครับ
สังเกตฝั่งแนวทะแยงตรงข้ามของร้านหรือที่อยู่อาศัยของเรากันให้ดี
ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาถ้ามีสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะเป็นจัวสามเหลี่ยม
รีบไปหาโมบายสีทองหกแท่งมาติดกันไว้ได้เลยล่ะครับ
เพราะตามหลักห่วงจุ้ยเชื่อว่าโมบายหกแท่งเป็นเครื่องราง
แขวนไว้จะเกิดเสียงดังกลางวานเวลาลมพัดผ่าน
ถือเป็นการส่งเสียงหรือส่งสัญญาณในการขอโชคลาภ
เสริมความสิริมงคลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง
ช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับต้นตำรับร้านหมูกรอบชาชู

ที่แค่เปิดขายวันแรกก็ได้เงินถล่มทลาย
วันแรกเนี่ยเราขายได้ประมาณ สามแสน บาท
เศรษฐี
ป้ายแดง โอ้โหที่เห็นวางเรียงรายอยู่นี่
ไม่ใช่หมูกรอบธรรมดาแต่มันคือหมูกรอบชาชู
โอ้โหใครเดินผ่านไปผ่านมาแถวถนนประดิษฐ์มนุธรรม
เป็นต้องหยุดมองแล้วกลืนน้ำลายกันทุกคนเลยล่ะครับ
ไม่เว้นแม้กระทั่งน้องใบตองของเรา
เพราะนี่คือร้านอ้วนนะ
ต้นตำรับหมูกรอบชาชูเจ้าแรกในประเทศไทย
ตอง ทำอะไรอะ มาถ่ายก่อนเร็ว หืม ดูดิ ดูของกิน พร้อมแล้วเหรอ?
อ้วนนะ บาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เศรษฐีป้ายแดงของเราวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
เพราะเขาว่ากันว่าหมูกรอบร้านนี้ขายวันแรกวันเดียวเนี่ยนะ
ได้ถึงสามแสนบาท

เพราะมันคือการเอาหมูกรอบมารวมกับหมูชาชู
และกลายเป็นหมูกรอบชาชูนั่นเอง
ซึ่งวันนี้เนี่ยใบตองนัดกับเชฟแล้วก็เจ้าของร้านเอาไว้นะคะ
เขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนที่มีสไตล์
แล้วก็มีรอยสักที่แขนน่าจะหาไม่ยากนะคนมีรอยสัก
สวัสดีครับคุณหน้าหมูกรอบชาชูนี้ต้อนรับครับ
เนี่ยเจ้าของร้านแน่นอนดูจากรอยสักของเขา
โอเคเดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ

ขอบคุณค่ะ อุ้ยหอมมาก สวัสดีครับคุณน้าหมูกรอบยินดีต้อนรับครับ

คนโอ๊ย งงอะ
สวัสดีครับคุณนัทยินดีต้อนรับครับ
คนนี้ก็มีรอยสัก คนนั้นก็มีรอยสัก

แล้วใครคือเจ้าของร้านตัวจริงอะเนี่ย
ไม่ต้องงงหรอกครับน้องใบตอง
ก็สามหนุ่มสุดเท่ที่เพิ่งทักทายกันไปทั้งหมดนี้แหละ

พี่น้องแฝดสามฝาที่ชวนกันมาเปิดร้านหมูกรอบ
จนกลายเป็นเศรษฐีนั่นเองล่ะครับ
เฮ้ยเจ้าของร้านหมูกรอบชาชูอ้วนนะทั้งสามคนเลยเหรอคะ

แล้วอย่างนี้แบ่งหน้าที่กันดูแลร้านยังไงคะเนี่ย
ก็ส่วนผมนะครับก็จะทำเกี่ยวกับ branding การตลาดนะครับ
แล้วก็มอนิเตอร์ยอดขายต่างครับ
ในเรื่องของการดูแลระบบหลังบ้านด้วยครับ
รวมถึงเรื่องรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับบัญชีด้วยครับ
อะรู้แล้วแต่ตอนนี้ใบตองนัดพี่ชายพี่อั๋นภูวนาถเอาไว้ด้วย

แต่ทีเนี้ย เอาจริงๆนะก่อนจะรอพี่อั๋นมาท้องร้องแล้วค่ะ

แค่ได้กลิ่นก็แทบจะกระโจนเข้าใส่แล้วล่ะครับ

น้องใบตองของเราก็ขอโซยรองท้องเบาก่อนเลยละกันครับ

อะเดี๋ยวเรามาพูดถึงไอเดียของการทำร้านกับคุณบิ๊กหน่อย

ทำไมเราถึงตั้งชื่อร้านอ้วนนะเพราะว่าบางคนแบบ
เฮ้ยถ้ากินเราอ้วนนะเราไม่กินดีกว่า
ครับก็อ้วนนะเนี่ยก็เหมือนของอร่อยนะครับ
มันเป็นคำเตือนว่าของอร่อยต้องอ้วนนะ

มาชิมแล้วตัดสินใจเอาเองว่ายอมอ้วนไหมนะ
แต่บอกก่อนว่าก่อนที่จะมาทำหมูกรอบชาชูขายเนี่ยนะคะ

ใช่ครับก็เคยเป็นเชฟอยู่ที่ออสเตรเลียครับ

ก็ทำมาตั้งแต่อายุ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็อายุ ยี่สิบสาม เนี่ย
พี่น้องเรากลับมาเปิดร้านอาหาร
แปลว่าก็คือต้องทำอาหารเก่งกันอยู่แล้วแน่นอน

แล้วมาปิ๊งไอเดียที่ว่าทำไมต้องเป็นหมูกรอบกับชาชูรวมกัน
ครับก็ต้องบอกก่อนว่าตอนกลับไทยมาใหม่เนี่ย
เราหาร้านหมูกรอบแล้วเจอหมูกรอบที่ไม่ค่อยกรอบดีกว่า

แล้วก็บางทีมันแข็งนะครับ

ให้หมูกรอบเนี่ยมันนุ่มข้างในกรอบข้างนอกนะครับ
เราก็เลยเอามาม้วนความร้อนจะโดนแค่หนัง
แล้วเนื้อด้านในเนี่ยจะไม่แห้งแข็งมันจะฉ่ำอยู่นะครับ
แล้วก็หน้าตามันก็เหมือนหมูชาชูในราเมง

เราก็เลยเรียกให้คนเข้าใจง่ายคือหมูกรอบชาชู
เห็นว่าจุดเริ่มต้นของการทำเนี่ยตอนนั้นมีแค่อะไรนะ

ใช่ครับที่บ้านมีหม้ออบลมร้อนตัวเดียว ครับ ค่ะ
เราก็ทดลองทำทีละชิ้นสองชิ้น
เราก็ทิ้งไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลตอนแรก
ต้องบอกก่อนว่าความชื้นในหมูกรอบชาชูเนี่ย
มันเยอะกว่าหมูกรอบทั่วไปเพราะว่ามันอมความชื้นมันนุ่มไงฮะ
แล้วทีเนี้ยพอมันทอดได้แป๊บเดียวมันก็เหนียว
เราก็เลยรู้ขั้นตอนอ๋อมันต้องตากเป็นวันเลยต้องอบความชื้น ออกแล้วทอดให้มันกรอบ ค่ะ
ทดลองทำทีละชิ้นสองชิ้น ถ่ายคลิปลงใน Facebook เย็นกลับมาอีกทีหนึ่ง

วันแรกเนี่ยเราขายได้ประมาณ สามแสน บาท
ต้องบอกเลยว่านอนวันละสองชั่วโมง ตื่นตีสี่นอนตีสาม ตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยประมาณสามเดือน
เพื่อทำให้ให้ทันออเดอร์นะครับแต่ตอนนั้นบอกเลยว่าเหนื่อยมาก

เรียกได้ว่าดังแบบชั่วข้ามคืนแหละ
ก็เลยหลังจากนั้นเดินหน้าจากไอ้ที่มีหม้อลมร้อนตัวเดียวเนี่ย
ทางไหนเราเราขยายทิศทางของเราต่อไปยังไงบ้าง ครับเรา

แล้วก็ไปโคราชไปเชียงใหม่อย่างนี้
ก็รอบหนึ่งขายได้มา สี่พันห้าร้อย กิโล

ก็มาเปิดสาขานี้เป็นสาขาแรก

ขายได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้สั่งสมประสบการณ์
แถมยิ่งมีคู่ค้าที่ส่งวัตถุดิบประจำมากขึ้น
มีอำนาจในการต่อรองและคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดได้
เป้าหมายของอ้วนนะหมูกรอบชาชู
ไม่ได้หยุดแค่วิ่งขายตามงานอีเวนต์เท่านั้น
แต่ยังสนุกทดลองขยับขยายต่อไปอีกครับ
ส่วนตอนนี้ตามน้องใบตองเข้าครัวดีกว่าครับ

เดี๋ยวจะมาเรียนรู้วิธีการทอดหมูกรอบชาชู
ทอดออกมายังไงให้เหลืองกรอบน่าทานแบบนี้
มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ก็ได้ กินก็ได้ ได้
เราจะอุ่นร้อนพร้อมทานให้ลูกค้าตลอดนะครับ

แค่หั่นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะให้พี่อั๋นอะลองย่าง

ทำไมฟังดูยากกว่าหั่นคอหั่นไม่ได้เหรอ?
อีกหนึ่งเมนูขายดีที่ต้องสั่งถ้ามาที่ร้านนี้ก็คือ

และไหนๆพี่อันเขาก็มาแล้ว
คุณบอสก็เลยจับมาเป็นลูกมือซะเลยล่ะครับ

เดี๋ยวมันจะจืดใช่ไหม โอเค โอเคอะเอาแบบ ฉ่ำๆ ใช่ไหม ใช่ ครับ ฉ่ำๆให้ลูก

เพราะตอนนี้ข้าวของมันแพงนะ สิ่งที่แพงไม่ใช่ซอสนะคะอ๋อเหรอ
มันเป็นมะนาวนี่จ๊ะใช่ไหม ก็ไม่เป็น

บอกเลยว่าใครที่ได้ลองลิ้มชิมรสเนื้อนุ่ม

บวกกับกลิ่นหอมของความไหม้ของซอสเทอริยากิ
เป็นต้องหยุดไม่อยู่แน่นอนครับ
อยากรู้วิธีการทำแบบลึกไหมพี่อัน

ไม่พอสามวันสามคืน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

กว่าจะมาเป็นหมูกรอบชาชู
หน้าตาน่ากินน่ากินแบบนี้

พี่สามแฝดเขาบอกต้องทำกันถึงสามวันเลยทีเดียว
โอ้โห พิถีพิถันขนาดนี้เนี่ย

ล้วงเคล็ดลับการทำมาให้หน่อยนะครับ

เราจะเริ่มทำการคัดสเปคมาก่อนเลย

เราใช้หมูสดเนี่ยสามร้อยกิโลต่อหนึ่งรอบ

พอตัดแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาล้าง

โดยใช้เชือกเชือกที่สั่งมาพิเศษ

ต้มก็ใช้เวลาประมาณสาม สามถึงสี่ชั่วโมง

ทิ่มแทงให้เป็นรูนะครับ
แล้วเอาตัวน้ำส้มสายชูครับล้างอีกครั้งหนึ่ง
เราทิ้งไว้ช่วงเย็นเราก็ทิ้งข้ามคืนเลย
ถึงสิบโมงของอีกวันหนึ่งคือวันที่สามแล้ว อืม
อบให้หนังมันแห้งกว่าเดิมอีก
นะครับแห้งดีแล้วเนี่ยเราจะทิ้งไว้อีกสามชั่วโมง

ครบสามวันพอดี สามวันพอดี
วันผ่านไป
เห็นไหมล่ะครับว่าเขาพิถีพิถันขนาดไหน
กว่าจะออกมาเป็นเมนูอันหลากหลาย
ที่เห็นวางเรียงรายอยู่เต็มโต๊ะแบบนี้เนี่ย
ใช้เวลาหลายวันเลยนะครับเนี่ย
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความอร่อย
ที่อยากจะมอบให้กับลูกค้าทุกคนนั่นเองล่ะครับ
ถึงเวลาชิมแล้วล่ะครับ

งั้นเราจะลุยกันเลยเนาะ อืม อือหืออือหือ
ครบทุก texture เข้าใจมั้ย

มีเนื้อที่ แห้งขึ้นนิดนึง ค่ะ
มีชั้นของมันที่ทำให้มันนัว
ก็มีชั้นของหนังที่กรอบ

หืม มันกรอบแบบ กรอบข้างนอกแล้วข้างในมันฉ่ำมากอะ
หอมละมุนภูมิใจที่ทำเองด้วย จริงๆฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เปล่า
อันที่พี่อ่านนำอะอยู่ล่าง อ๋อเหรอ เททิ้งไปแล้วเหรอ
เสียใจจัง แต่ว่าเห็นขายดิบขายดีกันมาขนาดนี้
เคยมีปัญหาอะไรที่เราต้องแก้ไขบ้างทำร้านอาหารก็ต้องปัญหาเยอะนะ
ครับผมเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับมันอยู่ที่วัตถุดิบ
แต่หมูทั่วไปเนี่ยจะมาเป็นครึ่งตัว แล้วมาทำหมูหมูชาชูไม่ได้
แล้วส่วนมันมันจะเยอะ เพราะว่าวัตถุดิบของเรานะครับ ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าหมูสดเนี่ยมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย ค่ะ
เราจะเลือกส่วนราวนมที่เป็นท้องอย่างเดียวเลยครับแล้วก็โรงงานในประเทศไทยที่ผลิตหมูให้เราเนี่ย
เราเราต้องบอกเลยว่าเราคัดมาทุกโรงงานเพื่อส่งของเราที่เดียวนะครับ
แล้วก็เราก็ตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าต้องใช้เวลากว่าจะเป็นหมูกรอบชาชูอะถึง สาม วันเลยครับผม
ต้องบอกเลยว่าทิ้งเป็นร้อยกิโล ครับเฮ้ย คือช่วงแรกๆที่ทำปัญหาหลักๆก็คือมันต้องทิ้ง
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะมันมันเยอะกว่า วัตถุดิบที่มันแบบใช้ไม่ได้ไปอย่างเงี้ย
กว่าเนื้อพอเวลามาม้วนกลมเนี่ยมันมันจุก ถึงบอกว่าทิ้งเป็นร้อยแพ็คอย่างเงี้ย
เป็นร้อยเลยครับทิ้งเป็นร้อยแล้วก็มาลองทำใหม่แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ย
ไปติดต่อโรงงานไหนเขาก็หาว่าเราเราบ้าหรือเปล่า ใช่ครับ เออเขาจะไม่รับเขาจะแบบ เราเรื่องมาก
ใช่เราเรื่องมาก เรื่องบ้านน่ะแหละ เราก็เรื่องมากด้วย ใช่ครับ ใช่ค่ะ
ถึงได้อย่างนี้ไง เอา จริง อะถูก ต้องค่ะก็คือมันจะมีกระแสช่วงหนึ่งก็คือช่วงโควิดเนี่ย
ร้านอาหงอาหารก็ได้รับผลกระทบกันไปเยอะ ร้านอ้วนนะของเราได้รับผลกระทบบ้างไหม?
ต้องบอกอย่างนี้ว่าน้อยมากเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยของเรามันส่งไปทั่วประเทศ ค่ะ
เราก็ทำการตลาดยิงแอดขายขาย ทั่วประเทศขายออนไลน์ขาย ออนไลน์
คนก็แห่มาซื้อหน้าร้านเยอะมาก
มองสามพี่น้องมองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ครับก็

มีเป้าว่าจะขยายเองลงในห้างประมาณ สามสิบ สาขา
แล้วก็ขายแฟรนไชส์ก็ปีนี้

หนึ่งร้อย สาขา พี่อันปีนี้จะขายแฟรนไชส์ ร้อยสาขา แอบ ครับ ครับ

คนทำธุรกิจเนี่ย เรามีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างไหมครับผม

ใช่เพราะว่าเป็นสายมูเลยดีกว่า

ตอนที่กลับจากออสเตรเลียมาใหม่

ไปขอพระศิวะที่ปิ่นเกล้า

พอขอไปได้สองวัน
แล้วก็ทำหมูกรอบขึ้นมานะครับ

ก็เป็นกระแสขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ แล้วมีที่อื่นยังไงอีกไหม

แต่จริงสายมูอย่างเดียวก็ไม่สำเร็จเนาะ

สิทธิพิเศษโปรโมชั่นดีมาฝากแฟนรายการไหมคะ
ครับผมก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับ

อ้วนนะหมูกรอบชาชูกันก็ได้นะครับ
ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยครับ

ขอประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ที่ร่วมกิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

ที่ได้รับเซ็ตขนมไทยชุดซิกเนเจอร์อร่อย
อร่อยจากร้านหวานดำรง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
แล้วทีมงานจะรีบติดต่อกลับไปครับ

หรือยัง โอเคถือว่ากินแล้ว

พี่หันมา

สมมติก็คือถ้าพี่อั๋นกับใบเตย